คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ใครที่ติดตามนะ
เขาจะมีเพจบางเพจนะคะที่มีการแชร์รูป

เขาไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำเพิ่งจะมา เห็น เขาดูแลกัน มาตลอด ถูก ค่ะ ใช่คือเขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่มีเรื่องราวน่าซึ้งใจนี้ออกมาเนี่ย ค่ะ จริงเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่กันเลยเนาะแล้วก็ดูแลกันเป็น เหมือนแบบเป็นลูกเป็นหลานคุณพ่อคุณแม่เขาเลย อะค่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่ามีการนำเสนอข่าวว่าคุณพ่ออุดมคุณพ่อของคุณบิ๊กเนี่ย
เข้ารับการผ่าตัดหลังตรวจพบเนื้องอกที่ปอด
ก็เลยทำให้แฟนคลับเขาสลับสับเปลี่ยนเวียนกันไปช่วยดูแล
ช่วงที่คุณพ่อเข้ารับการผ่าตัด
ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราพี่ออนบันเทิงไทยรัฐ

ก็เลยสอบถามเรื่องอาการป่วยของคุณพ่ออุดมหน่อย

ทันทีที่ทราบเรื่องนะก็เข้าไปเยี่ยมคุณพ่อเหมือนกัน

คุณพ่อเนี่ยอายุเยอะแล้วแล้วก็ยังมีโรคประจำตัวอื่นด้วย
ซึ่งตัวพี่บีมเองนะคะก็ได้บอกกับคุณพ่อว่า
คุณพ่อถ้าเกิดว่าติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยนะ
บีมและแดนเองยินดีให้ความช่วยเหลือทุกอย่างเลย
อกจากนี้นะคะก็ยังฝากขอบคุณแฟนคลับของคุณบิ๊กด้วย
ที่คอยดูแลคุณพ่อคุณแม่แทนบิ๊ก
และเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยบิ๊กจะต้องรับรู้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
เราก็จะถามคุณพ่อตลอดว่าแบบ
พ่ออยากให้ผมช่วยอะไรบอกได้นะ
คือคือแบบ เห็นแล้วแบบ ไม่รู้ดิมันพูดไม่ออก
ตอนนี้อยากจะแบบช่วยได้ทุกอย่างเลยอะคุณพ่อ
ก็ถามคุณพ่อก็คุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อพ่อโอเค

ผมว่าก็จะคุยกับแดนเลยว่าแบบเรามันแบบเปิดคอนเสิร์ตกันไหมหรือ
เพื่อถ้าเผื่อมันมีเหตุการณ์แบบนั้นนะ

คุณพ่อคุณพ่อโอเคไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองใด
ไปเจอปุ๊บแล้วดีใจอย่างหนึ่งก็คือว่า
เห็นคุณพ่อยังเดินออกมารับผมได้ที่หน้าบ้านนะ
คือแบบ เป็นสิ่งที่แบบ
ตอนแรกยังนึกว่าแบบคุณพ่อจะต้องนั่งอย่างเดียว

คือแฟนคลับที่เขาอยู่ด้วยตลอด
ขอบคุณวันนี้พูดแทนบิ๊กที่อาจจะไม่มีโอกาสได้พูด
คิดว่าถ้าเผื่อบิ๊กเห็นอยู่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่
ที่ไม่เคยลืมเลยแล้วก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณแทนแทนบิ๊กด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆครับ
คือน้องแฟนคลับบางคนเนี่ยคือติดตามตั้งแต่สมัยเรียนจนกระทั่ง
อย่างภาพที่เห็นที่นวดเนี่ยคือบางคนที่เป็นพยาบาล
คือเขาเรียนมาแล้วก็คือคอยดูแล เอาความรู้ความสามารถมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ คือรักกันมาเหนียวแน่นมาก
แม้ว่าคุณบิ๊กจะจากไปนะแต่เชื่อนะว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มีลูกอีกหลายคนเลย
ซึ่งเป็นแฟนคลับของคุณบิ๊กที่คอยมาดูแลเห็นแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกปลื้มใจแทนคุณบิ๊กเนาะ
อย่างหนึ่งคุณออนนี่นักข่าวของเรานี่เป็นแฟนคลับพี่บิ๊กเหมือนกัน
ใช่ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะเป็นกำลังใจกับครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ